เหมือนคุณตาคุณยายคู่นี้เดี๋ยวจะพาไปรู้จักคุณตาคุณยายคู่นี้
ตอนนี้ในโซเชียลฮือฮากันมาก
สองตายายแล้วต่อสู้กับชะตาชีวิตที่แบบ
น่าเห็นใจยากลำบาก
พูดขนาดนี้แล้วเราให้ทีมงานลงพื้นที่
ไปตามหาคุณตาคุณยายไปดูซิว่าคุณตาคุณยาย
เขาสู้ชีวิตกันขนาดไหนค่ะ
น้ำปังน้ำเบียบน้ำเบียบน้ำเบียบ
องขายดูนี่ มันจะดีไหมที่ผ่านมามัน
แบบมันเงียบมากเลยถ่ายได้นิด
บาทต่อวันบางวันก็ขาย

เลยค่ะ ถ้าวันไหนเนี่ยขายไม่ได้หรือขายไม่หมดอย่างเงี้ยครับของที่เรามีอยู่เนี่ยต้องทิ้งไหมฮะ ทิ้งค่ะ

ตังค์ซื้อของ ดวงตาของคุณตาเนี่ยเริ่มมองไม่เห็นตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ

ผมอะ คุณตาเคยขายลอตเตอรี่ด้วย ขายลอตเตอรี่มา

ในกระเป๋านี่ไม่มีใครมายุ่งเกี่ยว
แม่บ้านมาอยู่มันก็ ย่องมาเอาดึงในกระเป๋าผมแย่งเลย เออหมดตัวเลย แล้วทำไมเราถึงหันมาขายขนมปังปิ้งอันนี้ใครแนะนำมา คิดเองทำเอง ทุกอย่าง ทำเองอะไรเองหมด
หมด ถ้ามีวันไหนที่คุณยายขายขนมปังหมด คุณยายยังพอมีกำไรบ้างไหมครับ มีอะไร
มั่งมันก็บอกไม่ถูกอะได้มั่งไม่ได้มั่ง
มันจะไม่ได้ไปทุกวันหรอก ช่วงแรกที่เขาขายตอนนู้นนะครับ มีลูกค้า

ถ้าแกขายไม่ได้แกก็แย่วันนั้นอะเนาะ

บางทีได้สิบบาทบางวันสิบบาทก็มี
บางวันยี่สิบบาทบางวันก็สามสิบอะไรอย่างนี้

ของอะไรที่ได้เป็นเงินเป็นทองแกเอาหมด
เขาจ้างไปทำความสะอาดบ้านแกก็ไป

ถึงตรงนี้ไกลไหมคุณยาย อันเนี้ย

แล้วแล้วคุณลุงกับคุณยายเข็นกันมายังไงครับ เนี่ย

มีวันไหนคุณยายเคยมาขายคนเดียวไหม

แล้วตอนที่ไม่มีคนตาแบบมานั่งมานั่งอยู่ข้างนี้

แล้วอย่างนี้นี่คุณยายจะยึดอาชีพ
ก็ทำจนกว่าที่เราทำไหวค่ะ

ต้องทนนะนะขายได้ไม่ได้ต้องออก

ใช่ไหม

ต้องบอกว่าต้นทุนชีวิตของคนเราเนี่ย

ความตั้งใจจะร้องไห้ ใช่คุณผู้ชมใครที่อยากจะอุดหนุน นั่นน่ะสิ

ขายอยู่ที่ซอยจรรย์สนิทวงศ์สาม
เข้าซอยไปประมาณสองร้อยเมตร

ไงพวกเราตลอดข่าวเป็นกำลังใจให้กับคุณตาคุณยายด้วยนะคะ

หรือไปลองนั่งคุยกับคุณยายก็ได้